ยกที่สามของศึกชิงล้านระหว่างสองยอดคุณแม่
คุณฤทธิ์มีความในใจที่อยากจะบอกบางอย่างที่เก็บไว้มานานมากให้คุณปูได้ฟัง
อยากจะขอโทษเขาว่าเลี้ยงลูกไม่ดีแบบหาตังค์ไม่พอพอใช้ชีวิตประจำวันอย่างนี้ครับ
ไม่เป็นไรเรา ถึงไม่มี แต่เราก็จะสู้ไปด้วยกันเนาะ จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กันอายให้คำยืนยัน
คุณกิ๊กและคุณปูร้อง
อง

กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ
นักสู้ชิงล้าน

ญ
เรียกว่าเป็นการประชันในเรื่องของความแม่นยำของเนื้อเพลงผ่านบทเพลงลูกทุ่ง
เพื่อจะมาชิงเงินล้านจากรายการของเรา
ถ้าเกิดร้องครบสิบเพลงถูกทั้งสองคน
รับไปเลยนะครับคนละหนึ่งล้านบาท
รวมทั้งสิ้นเป็นสองล้านบาท
นักสู้หนึ่งสมัยจากมุมแดงคุณปู่
พบกับนักสู้ผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงินคุณกิ๊ก
วันนี้จะเป็นคิวของคุณปู่
ที่จะขึ้นมาสารต่อยกที่สามให้จบ
หลังจากที่คุณกิ๊กร้องไปในครั้งที่แล้ว
ผลในยกนี้จะเป็นอย่างไรห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ก็สวัสดีกันเป็นหลายครั้งกันแล้วนะครับ
สำหรับคู่หูดูโอคู่ใหม่นี้นะครับ

คุณปูมากับครอบครัวสามีคุณฤทธิ์นะครับ
แล้วก็น้องที่อุ้มอยู่ในอ้อมอกนะครับ

วันนี้นะคะคุณกิ๊กก็มากับคุณแม่นะคะ
คุณแม่ปองแล้วก็น้องนโมนะคะสวัสดีค่ะ

น้องนโมนี่ห้าเดือนนะครับ

คราวที่แล้วคุณกิ๊กร้องเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้ง
ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยังรักเธอ
และวันนี้ก็เป็นคิวของแม่ที่มาสู้เพื่อบ้านของลูก

ปกติคุณปูน่าจะทราบอยู่แล้วว่าเป็นคนพูดน้อย

เขาจะไม่ค่อยพูดอะไรให้คุณปูได้ฟังเลย
แต่มีเรื่องหนึ่งที่คุณฤทธิ์มีความในใจ
ที่อยากจะบอกบางอย่างที่เก็บไว้มานานมาก

ผมเลี้ยงเขาไม่ค่อยดีอย่างนี้ครับ

อยากจะขอโทษเขาว่าเลี้ยงลูกไม่ดี

ในใจที่ไม่เคยเอ่ยกับภรรยามาก่อน

วันนี้ได้ยินสามีพูดอย่างนี้แล้วคุณปูรู้สึกยังไง?

ดูแลครอบครัวได้ดีที่สุดค่ะคุณฤทธิ์
นั่นคือนิยามความเป็นคุณฤทธิ์ในสายตาของภรรยาค่ะ
ภูมิใจในเรื่องนี้ไว้นะคะคุณฤทธิ์

ระหว่างที่คุณฤทธินั่งอยู่ข้างล่าง

คุณกิ๊กดูคู่นี้แล้วเป็นไงคะ?
ดีใจแล้วก็อีกใจหนึ่งก็อิจฉาเขาที่ว่า
เราไม่ได้มีความรักที่สวยงามเหมือนเขา
ทั้งที่แบบเขาแบบต่อสู้เขาลำบากกว่าเราตั้งเยอะค่ะ
เขายังแบบอดมื้อกินมื้อเขายังรักกันได้ขนาดนี้

ลำบากมากแต่ว่ามือของทั้งคู่ไม่ปล่อยกันเลย

กลับกลายเป็นว่าอยากทำใช้แรงทั้งหมดที่มีให้ทั้งคู่ได้ดีกว่านี้

ครับ
ถ้าสักวันหนึ่งมีโอกาสได้เจอคนสักคนหนึ่ง

ถ้าคุณกิ๊กจะเปิดใจขอให้คนนั้นเป็นคนที่ดี

ก็ จงภูมิใจไว้เรามีความรักแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่หาซื้อไม่ได้

อยู่ดีก็เข้มข้นเห็นไหมเนี่ย พร้อมหรือยังในรอบนี้สำหรับคุณปู่ ในยกที่สามเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น
บาทอินโทรยกที่สามของคุณปูมาเลยครับ
คุณปูคะเพลงนี้รู้จักไหมคะ

ฟังเพลงโจทย์ไปแล้ว

เงินทุนสะสมมูลค่า

ยกที่สามเพลงมาครับ

จ

จากอ้าย

หวั่น ยาม

ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ

แ

เนี่ยการเป็นแม่ทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกจริง

เงินล้านนี่โอ้โหไม่ไกลนะคะ นะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
คุณกิ๊กและคุณปูร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

หนูต้องการแค่เงินซ่อมแซมบ้านค่ะ
แล้วก็พอได้เหลือขายของหน้าบ้านเลี้ยงลูกค่ะ

ก็เลยอยากได้เงินอันนี้เอาไว้สำรองไว้ให้ลูกเป็นทุนการศึกษา

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
คุณกิ๊กและคุณปู ร้อง

สิ้นเสียงประกาศของป๋านุ่ม
กองเชียร์ของเราก็ร้องเสียดายกันระงม
ศึกครั้งนี้เดาไม่ถูกกันจริง
เพราะเมื่อร้องจบทั้งสอง
ต่างก็มีสีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก
จะมีคุณแม่หนึ่งคนที่ต้องออกจากเวทีนี้ไป
จะเป็นใครนั้นมาฟังผลกันครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน เห็นไหมแอร์
ของคุณปูที่ร้องผิดนะครับคือตรงนี้นะครับ

ตอนนี้คือได้ใช้หนี้แน่นอน

ก็ปรากฏว่าคุณกิ๊กนะครับสามารถ

ส่วนคุณปูมีเงินที่ชิงมาจากคุณตอส

แล้วก็ได้เงินทุนปลอบใจ
จากยกที่สามนี้อีกห้าพันบาทนะครับ
วันนี้นะครับคุณปูก็รับจากรายการของเราไปนะครับ

คุณฤทธิ์พูดให้กำลังใจภรรยาหน่อย
ถึงไม่ได้ตังค์เงินล้านก็ไม่เป็นไรครับ
ผมก็สู้ต่อไปครับ

ที่มาให้เราได้เห็นว่าความรักของแม่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ที่มาให้เราได้เห็นว่าพลังแห่งรักไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน
แค่เรามีความรักมีคนที่รักอยู่ใกล้
เราก็มีพลังงานไปต่อสู้กับอะไรอะไรตั้งมากมายสำหรับความรักคู่นี้ค่ะ

คุณครับ ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
แม้เส้นทางชิงล้านของคุณปู่จะจบลงเพียงเท่านี้
แต่ก็สามารถคว้าเงินทุนไปได้ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท
ทางรายการต้องขอขอบคุณคุณปูที่มาเล่าเรื่องราว
มอบเสียงเพลงให้กับคุณผู้ชม
เชื่อว่าความรักที่มีต่อลูกจะเป็นกำลังใจให้เธอยืนหยัดต่อสู้บนเวทีชีวิตต่อไปได้อย่างดีแน่นอนครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
มุมแดงนักสู้ท้าชิงคนใหม่พี่แขก
สวัสดีครับ ลุงชื่อ นายพรชัยนามสกุลแก้ววิไล อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ตอนนี้มีอาชีพเป็นพนักงานลูกจ้างชั่วคราวอยู่โรงพยาบาลปากช่องนานา
มีหน้าที่เข็นเปและอีกหน้าที่หนึ่งเก็บรักษาศพครับ

นักสู้ชีวิตผู้ที่มีหน้าที่การงานที่ต้องคลุกคลีอยู่กับคนเจ็บคนป่วยและคนตายมากกว่าสิบเก้าปี
ลุงก็จะมีหน้าที่รับส่งผู้ป่วยที่ต้องใช้รถเข็นนั่งและรถเข็นนอน
อีกหน้าที่หนึ่งก็คือเก็บรักษาศพผู้เสียชีวิตในภายในโรงพยาบาลตึกหญิงตึกชายที่มารักษาตัวแล้วเสียชีวิตภายในโรงพยาบาล
จุดเริ่มต้นของการทำงานที่ลุงพรชัยต้องรับผิดชอบอย่างทุกวันนี้มันไม่ง่ายเลย
สำหรับคนขี้กลัวอย่างลุงพรชัยเขาต้องอาศัยความพยายามอย่างมากมายกว่าจะผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้
เราถือคติว่าเราต้องมีสติและสมาธินะครับถ้าขาดสองสิ่งนี้ไม่ได้สิบเก้าปีที่ทำอยู่นี้มันก็
ลุงพรชัยคิดเสมอว่าการได้มาทำงานคือการได้มาทำบุญเพราะฉะนั้นในทุกวันลุงพรชัยจึงเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขกับการทำงานที่ได้รับมอบหมาย

ครอบครัวลุงอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนครับ
คนแรกก็คือป้าอุทัยอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นศรีภรรยาของผมครับ
มีหลานสองคน คนนี้น้องกีต้าหรืออดิเทพ แก้ววิไลเป็นหลานคนโต
คนนี้ชื่อน้องแคนน้องอดิวิทย์แก้ววิไล นี่หลานคนที่สองครับผม
ทั้งสองคนนี้รักมากเลยครับเลี้ยงมาแต่เล็กรักที่สุดเลย

ผมรักพ่อที่สุดเลยครับ
ลุงแขกเป็นคนมีนิสัยตลกเฮฮา เป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูง
เห็นเพื่อนคนไหนมีความเดือดร้อน
แกช่วยเหลือตามที่มีมากก็ช่วยมากมีน้อยก็ช่วยน้อย
ความฝันตั้งแต่เด็กนะแต่ก่อนชอบร้องเพลง
อยากจะเป็นเจ้าของวงดนตรีไม่ได้วงใหญ่ก็เอาวงเล็กก็ได้ปะ
ก็เลยอยากมาทำรถแห่เห็นเขามีรถแห่เข็นกัน
ทีแรกก็คิดกลัวนะเพราะอายุเราป่านนี้แล้ว
แต่เราก็ไม่ท้อเราพยายามดิ้นรนที่อยากจะทำ
อยากจะมีให้ได้ก็เลยไปหากู้เงินกู้มาทำรถแห่ครับ
ถ้าเรามีความฝันเราจะไปกลัวความแก่
เมื่อมีความฝันไม่มีคำว่าแก่เกินไปที่จะทำ
ลุงพรชัยใช้ทุกช่วงชีวิตทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
วันนี้ลุงพร้อมแล้วที่จะขึ้นมายืนบนเวทีร้องได้ให้ล้าน
มาเอาใจช่วยคุณลุงกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เห็นไหมฮะบอกแล้วว่า

หล่อวัยรุ่นรอพร้อมที่จะขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้

มันเข้ากันยังไงครับคุณพรชัย เมื่อเช้าเมื่อเช้ามาถึงสตู

คุณอุทัยนะฮะหรือว่าป้าไทยนะครับภรรยาของคุณแขกหรือว่าคุณพรชัยและ
มีหลานทั้งสองคนนะครับคนโตนะครับน้องกีต้าคนเล็กน้องแคนนะครับ

ดูแล้วเนี่ยนะคะคึกคักมากเลย
แต่ทีมงานกระซิบบอกว่าลุงแขกนั่งรถมาเนี่ยมีอาการเมารถด้วย

มาบ้านน้องชายให้น้องชายขับมาส่งที่นี่ มาส่งอีกที

เดี๋ยวเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยเออวันนี้เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เดี๋ยวผมเบรกโชว์คือ
เบรกเบรกตลอดเบรกเบรกตลอด

ชอบไหมเพื่อนร่วมทางอย่างนี้ชอบไหม

เดี๋ยวจะส่งคุณกิ๊กไปนั่งก่อนเขาเป็นแชมป์เก่าตอนนี้เขามีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วสามหมื่น

อะไรนะคะ ไม่ต้องมา เอางี้

เดี๋ยว พี่ก็พูด
ถึงพี่จะไม่มีบัตรสูงวัยแต่พี่จะพาไปถึงหลักล้านนะ
งั้นหนูต้องบอกว่าขออนุญาต

เชิญครับ อายุยังไม่เยอะยังเรียกพี่ได้
งั้นไม่เรียกลุงแขกแล้วกันเพราะว่าเปรี้ยวมาก

ตอนนี้ก็เป็นลูกจ้างชั่วคราวอยู่โรงพยาบาลปากช่อง
ที่ตำแหน่งแผนกแผนกเปย์คือรับผู้ป่วย

แล้วก็ใส่รถที่ถูกประเภท มีรถนั่งรถนอนแล้วก็แต่คนไข้ แล้วอะไร

และอีกหน้าที่นึงก็เก็บรักษาศพ
อย่างนี้เขาเรียกสับปะเหลือไหม

ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย คือ
มีหน้าที่อ๋ออันนี้เรามีหน้าที่เฉพาะในโรงพยาบาล
คือนำผู้เสียชีวิตหรือศพเนี่ยเอาไปไว้ในตู้ต่าง
อันนั้นเป็นหน้าที่ของเราจะมีหน้าที่ว่าถ้ามารัดปุ๊บ
ศพออกมาเขาบอกให้อาบน้ำ

ทำให้เขาดูมีแต่การแต่งหน้าไหมถ้าเป็นสุภาพสตรี

จิกตาหน่อย ทีนี้เขาไม่กล้าทำผมก็ต้องเขียน ค่ะค่ะ

ปีแล้วครับ ไม่กลัวเหรอฮะคุณลุง

แต่มันขึ้นอยู่กับสติกับสมาธิ

ชอบชอบจริงๆมุกเยอะ

ไม่ไม่ใช่ไม่พูดถึงการมีชีวิตอยู่
กันอยู่ในรายการ อยู่อยู่อยู่ครับอยู่ อยู่ได้อยู่ได้ อยู่

แล้วเอาไปทำรถแห่เนี่ยต้องการเงินเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้อยากได้แค่หกหมื่นบาทครับ

ยกที่หนึ่งของคุณแขกมาเลยครับ

ฟังดนตรีแล้วมันออกเพลงใต้เนอะ

มีตัวช่วยให้สามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านของคุณแขกแล้วก็คุณกิ๊กนะครับและในยกที่หนึ่งนี้
คุณแขกครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
มั่นใจมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูลีลากันนะครับ
ก่อนจะร้องเอากำลังใจจากป้าไทยสักหน่อยแล้วกัน
สู้ให้เต็มที่นะคะเป็นกำลังใจให้สู้ค่ะ

เอาละครับขอให้โชคดีนะครับคุณแขกครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่หนึ่งเพลงมาครับ
เหรอละเนินทิว
ลง รถทั
ช่วยหน่อย ทุกความแพ้พ่ายจากตายเมื่อรักมีรอย
หัวใจเหงาหงอย กลับบ้านอีสานวันนี้
รักหลานกรมหลวงหลอกลวงให้ช้ำชีวี
ทุ่มใจเต็มที่ทำหัวใจพี่ปวดร้า

อีสานบ้านเกิดเมืองนอน สู่เมืองชุมพรสุดฟ้าเมื่อคราหน้า หนาว
ใจน้องไม่แน่ สาวสวนกาแฟ ทำฟาว
จริงใจเพียงเจ้าเรือรักลมเพราะหนุ่มสวนยาง
ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา สุดเววา ใจหายเมื่อไกลสว่าง
แววเสียงเพลงแคนจากแดนอีสานเมื่อสาง
คนรักเมินห่างกลับมารักษาแพ้

ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา สุดเววา ใจหายเมื่อไกลสว่าง
แววเสียงเพลงแคนจากแดนอีสานเมื่อสา

คนรักเมินห่างกลับมารักษาแพ้ใจ
นี่ เสียงหนุ่มกว่าตัวมากเลย
เสียงแบบประมาณแบบสามสิบกว่าเอง
หลงรักเลยอะ ต้องซูฮกเลยอะ

ร้องไปแล้วมั่นใจไหมคะว่าถูกทุกคำลุงแขก
ไม่ดีเลยแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ผม

เดี๋ยวเราให้คุณกิ๊กขึ้นมาร้องต่อกันเลยค่ะ

เชิญครับ

เอาจริงครับพี่แขกหรือลุงแขกของเรา
ทั้งการยิงมุกและเสียงร้อง
ไม่รู้ว่าคุณกิ๊กจะหนักใจแค่ไหน
ที่ต้องมาเจอคู่ชกรุ่นเก่าแบบนี้
ช่วงหน้าเป็นคิวของเธอแล้วครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา
ยาโมจ้าลูกไม้ยา ช่วยหน่อย
น้ำเงินคุณกิ๊กนักสู้หนึ่งสมัย
เขาร้องโชว์เราไปแล้วทีนี้ถึงตาเราบ้าง
ลองโชว์เขาหน่อยทำให้เด็กมันดู
ยกที่หนึ่งก็เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
อินโทรยกที่หนึ่ง ของกิ๊กมาเลยครับ
ว่าการทำให้เด็กมันดู

น้อยคนที่จะร้องได้เป๊กเองเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้น
ร้องไม่ได้ค่ะยาก อินโทรอย่างก็สายฝนหยดลงมาจากฟ้าเลยนะสวยมาก
เป๊กมั่นใจมากเพราะว่าเพลงนี้น้องกิ๊กร้องได้ดีแน่เลยใช่หรือเปล่าคะ
เคยร้องประกวดอยู่ค่ะ อ่า
ถามกันทุกครั้งนะครับยังไม่มีใครยอมใช้เลย
เรามีให้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านของคุณกิ๊กแล้วก็คุณแขกนะครับ
ยกที่หนึ่งนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เจ้าจนมีแรง

ก็สอดแสวงเที่ยว
หามาให้ ที่
ตอนจากลาไม่
เคยว่าเห็นใจ
ทเรียนสุดท้าย

หง ทอง นะฮะ

แม่ ดู
ก็รู้ ดูก็รู้ว่า

ร่มเย็น เห็นไหมฮะ

ร้องได้หรือว่า

ร้อง ร้องได้
ร้องได้

นัก

โอ้ย เอ็นดู ถ้า

ในเพลงแรกนะคะรับราคาหนึ่งหมื่นบาท
บาทครับ โอ้โห

ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดกันเท่าไหร่
ดีใจอยากให้อยู่นาน

อีกเก้ายกหนึ่งล้านบาทเลย

ว่าคุณแขกแล้วก็น้องกิ๊กของเรา
จะไปได้ถึงยกที่เท่าไหร่นะครับ
ใครจะสะสมเงินทุนไปได้มากกว่ากัน
หรือว่าจะไปพร้อมกันไปด้วยกัน
ก็ติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สองวันเลยครับ
เวลาเดียวกัน สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติ
และทั้งสองวันกับร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านครับ
คุณผู้ชมคะแต่อีกรายการหนึ่ง

ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ แม้คุณกิ๊กแชมป์เก่าของเราต้องเจอบททดสอบสุดหินอย่างเพลงหงฟ้าแต่ก็สามารถจับ
มือคุณแขกผู้ท้าชิงวัยเก่าไปต่อในเพลงที่๒
ครั้งหน้าห้ามพลาดกับศึกชิงล้าน
ของสองนักสู้ที่ต่างกันสุดคั่ว
รับประกันความฮาความตื่นเต้น
และความสนุกสนานแน่นอนครับ

วันนี้ดีนิดนึงครับเพราะขึ้นรถปุ๊บ
ผมกินยาสองเม็ดเลยครับหลับยาวมาถึงนี่เลยครับ

มีอะไรจะพูดทิ้งท้ายก่อนที่น้องจะลงไปไหมคะ

ฝนตกให้เก็บเสื้อผ้า
ถ้าอยู่กับคนไร้ค่าเก็บเสื้อผ้ามาอยู่กับพี่นะ
ไปเจอรถแห่ใหญ่เบียดเข้ามาแต่ละที
หลังคาผมก็เจิงแล้วรถผม กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น
ถามคุณกิ๊กนะคะเกี่ยวกับพ่อของเด็ก
ถ้าเขาดูอยู่อยากบอกอะไรเขาคะคุณกิ๊ก
ก็อยากบอกค่ะว่าเมื่อก่อนยอมรับว่าเคยโกรธ
แต่ตอนนี้ก็ไม่โกรธแล้วค่ะแล้วก็พร้อมที่จะให้อภัย
แต่ว่าต้องให้ภายในที่นี้หมายถึงว่า
ให้อภัยให้กลับมาเป็นพ่อแต่ไม่ได้ให้กลับมาเป็นแฟนค่ะ เขียนติด